เรื่องนี้มีคนแจ้งความไปนะครับบอกว่าเห็นชายถือมีดเนี่ย
จะมาไล่แทงคนในครอบครัวแจ้งความไปแล้วรอบหนึ่ง
ทีนี้ตำรวจยังไม่มาสักทีก็เลยโทรไปทวงถามอีก
เมื่อไหร่คุณตำรวจจะมานะฮะฮัลโหลฮัลโหลครับพี่
ที่หนูแจ้งเหตุไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
ฝนน่าจะหยุดตกแล้วนะคะน่าจะมาได้แล้วนะคะ

นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของบทสนทนาแต่สนทนาเต็มจะเป็นอย่างไร
เหตุผลคนใดที่ตำรวจไม่เดินทางไปช่วยเหลือประชาชน

ฮัลโหลค่ะพี่ ที่หนูแจ้งเหตุไปเมื่อกี้ค่ะ ฝนน่าจะหยุดแล้วมั้งคะ มาได้ไหมคะ ว่าอืม แล้ว แล้วไปทำไง ก็มันโวยวายอะมัน

มีดถือมาจะมาแทงที่บ้านหนูอะ เออ แล้วจะให้หนูทำไงอะ
จะออกไปก็คงไม่ออก

แล้วหนูจะยังไงถ้าไปแล้วให้ทำไง ให้เอาไง ก็ให้เจรจากับมัน

อะไรมันจะมาหาเรื่องจะมาฆ่า
ไปเลย กันได้ไง ก็จับเลยครับ

ไหนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขับรถไปรับกับพี่ก็ได้เอาไหม

ครับ ได้มา รับเลยที่ ตู้เนี่ย หนูอัดเสียง ไว้อยู่ อยู่ตรงไหนคะ ตรงวัดธรรมกาย
ใกล้บ้านเราเองเนี่ย สามัคคีไง ยอดยอดจับ ช่วยกันจับไปส่งโรงพักกันแล้วกันเพราะเข้าเวรอยู่คนเดียว อ้าวยังไงครับคุณ
มีคนถือมีดจะเข้ามาแทงคนในบ้าน
ตำรวจเข้าเวรอยู่คนเดียวออกมาไม่ได้

ดีเอ้าเดี๋ยวดีแล้วเขาออกจากไปแล้วคนที่ถือมีดจะยังไงงง
ประโยคที่ผู้หญิงบอกว่าเขาโวยวายถือมีด
มาแทงที่บ้านหนูอยู่แล้วค่ะ
ตำรวจบอกอืมเอ๊ะ
มันหลายประโยคนะที่คนในโลกโซเชียล

โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อจ๊อปเจษดา
เป็นคลิปเสียงขณะโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุกับตำรวจ

จะเข้ามาทำร้ายคนในบ้านและคนในครอบครัว
แต่ตำรวจกลับบ่ายเบี่ยงไม่มาระงับเหตุ

สองเราจะทำยังไงล่ะหนูจะยังไงล่ะอะไรอย่างนี้

คนฟังไปด้วยก็งงเหมือนกันนะครับ
คือเราก็คาดหวังว่าล้อแล้วหรืออาจจะมีมาตรการบอกว่า
ให้อยู่ในบ้านก่อนนะหรืออย่างนี้

แต่ปรากฏไม่มีเกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับผู้ที่โพสต์คลิปเสียง
ก็คือคุณเจษดาจรัสทองอายุสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุการณ์เนี่ย
น้าของตัวเองถือมีดมาฟันประตูบ้าน

โทรไปไม่ใช่ครั้งสองครั้งนะคุณ

ได้เบอร์โทรศัพท์ตำรวจสพคลองหลวงมา
จากนั้นก็ต้องโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจโรงพักคลองหลวง
ได้รับคำตอบว่าอ้าวฝนตกมาไม่ได้

ด้านพันธุ์ตำรวจโทนพดลช่างเรือนรองผู้กำกับการโรงพักคลองหลวง
เปิดเผยบอกว่าเป็นความบกพร่องของตำรวจ
ทางโรงพักได้ลงโทษทางวินัย
ตำรวจที่มีเสียงอยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้ว
และเปลี่ยนหน้าที่ให้ไปทำงานส่วนที่ไม่ต้องติดต่อกับประชาชน
มีส่วนที่ไม่ต้องติดต่อกับประชาชนด้วยเหรอตำรวจ
ส่วนธุรการเนี่ยเหรอ จะอะไรแบบนั้น
เหรอฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้ขอโทษผู้แจ้งเหตุเป็นทางการแล้วนะครับ
ส่วนทางคดีของผู้แจ้งเหตุพบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความขัดแย้ง
ภายในเครือญาติและน้าชายที่ถือมีดคมคู่

ทางตำรวจจึงนำตัวน้าชายมาดำเนินคดีทางกฎหมายแล้วเช่นเดียวกัน
คนในโลกโซเชียลบอกว่านี่มันเหตุโชคดีอย่างหนึ่ง
ที่ไม่มีการทำร้ายร่างกายกันจริงไม่มีการแทงกันจริง
จนมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แล้วถ้าในจังหวะนั้น
คนที่ถือมีดคุ้มครั่งเขามาแทงคนในบ้านจริง

คุณตำรวจรับผิดชอบชีวิตของคนในบ้านเขายังไง

แม้ว่าตำรวจจะออกมาขอโทษแล้วก็
เรื่องของวินัยแล้วก็ตามนะครับ

ที่จะตอบคำถามสังคมให้ได้นะครับ